จริงๆแล้วคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ แล้วก็ทราบข่าวการป่วยนี้จากอาการ ทางกายที่มัน ส่งสัญญาณให้เรา ต้องฟังมันมากขึ้นนะคะ
คุณแม่มีแนวทางของการรักษาที่คุณแม่เชื่อมั่นว่า คุณแม่จะไม่ตายเพราะมะเร็ง
เพราะว่ามะเร็งมันกลัวคุณแม่ไม่ใช่คุณแม่กลัวมะเร็ง
ความเจ็บป่วยต้องเป็นประโยชน์เราต้องหาประโยชน์จากมันให้ได้
ความจากพรากต้องเป็นประโยชน์
คำว่าเป็นประโยชน์ของคุณแม่เนี่ยไม่ได้พูดเกินเลย
คุณแม่ก็ต้องรักษาถูกไหมลูก คุณแม่ต้องหาวิธีการรักษาถูกไหมคะ
คุณแม่ต้องยอมรับความจริง แต่คุณแม่ไม่ยอมจำนนไง
การตัดสินใจของคุณแม่ก่อนที่จะไปเจอคุณหมอ
คุณหมออาจจะเห็นคุณแม่เป็นคนที่ฟังว่าตัวเองเป็นมะเร็งที่ปกติมากนะ
อายุสั้นอายุยาวไม่สำคัญที่ว่าในสั้นและยาวนั้น
คุณอยู่อย่างเป็นอิสระจากทุกข์หรือเปล่า
ถ้าชีวิตคุณเป็นอิสระจากทุกข์สั้นคุณก็สด
ถ้ายาวคุณก็สามารถที่จะฉุดช่วยคนอื่นได้อย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาออกมานอกสถานที่นะคะ
ก็จะแปลกตาหน่อยนะคะเพราะว่ารายการถามตรงๆไม่ได้ออกนอกสถานที่บ่อยนะคะ
ส่วนใหญ่จะเชิญคนเข้าไปนั่งคุยกัน แต่ว่าวันนี้ที่เราพาคุณผู้ชมมาเนี่ย
เอาเฉพาะบรรยากาศเนี่ยค่ะถ้าใครได้เคยเข้ามาจะนึกออกทันทีเลยนะคะ
ว่าดิฉันอยู่ตรงไหนนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่เคยเข้ามาก็อยากให้มาค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงหลังจากช่วงปลายปีที่ผ่านมา แล้วถ้าได้พบกับแขกรับเชิญของเรา
อยากให้วิ่งเข้าไปถามในสิ่งที่คาใจเลยค่ะ เพราะว่าน่าจะมีหลายเรื่องในช่วงข่าวที่เกิดขึ้น
เสถียรธรรมสถานแห่งนี้ที่หลายคนอาจจะฟังแล้วอยากจะรู้มากขึ้น
ฟังแล้วอาจจะค้านอยู่ในใจหรือฟังแล้วตั้งคำถามว่า ใช่เหรอ
มีหลายเรื่องนะคะแม้คุณผู้ชมจะรู้จักคุณแม่ชีท่านนี้ดีอยู่แล้ว
แต่ช่วงที่ผ่านมาเอาเฉพาะปีที่ผ่านมาถ้าเราลองย้อนกลับไปดูข่าวที่เกิดขึ้น
เฉพาะกับตัวคุณแม่ชีสันสนีเองเนี่ยน่าสนใจว่าผ่านปี ที่ผ่านมามาแบบไหน
วิตคุณแม่หรือเปล่าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะคุณแม่ ธรรม
จริงแล้ว คนเห็นคุณแม่สอนออกสื่อเยอะหลายเรื่อง บอกเราอยู่บ่อยหลายอย่าง
ช่วงปีที่ผ่านมาคาดการณ์เอาเองนะคะ

คำสอนอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิม
เช่นลึกซึ้งกว่าเดิมให้รายละเอียดได้มากกว่าเดิม
หรือแม้กระทั่งอาจจะต่างออกไปเลยจากเดิม

มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นไหมคะคุณแม่
มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามชีวิตที่เผชิญแหละ
คุณแม่ว่า เช่นเราเคยแข็งแรง

แล้วก็เป็นผู้ป่วยในโรคที่หลายคนกลัว
คุณแม่ก็พูดเรื่องความกลัวได้ลึกซึ้งขึ้น
เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์จริงใช่ไหมคะ
หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปกับความจากพราก
ซึ่งเราก็มีสิ่งที่จากพรากเนี่ยกันในทุกๆวัน
แต่ว่าถ้าวันไหนสิ่งนั้นมันอยู่ในใจเรา
มันก็กระชากใจเราเยอะหน่อย
คุณแม่ว่าท่านผู้ฟังที่กำลังดูพวกเราอยู่
ก็มีคนที่อยู่ในใจกันทุกคนใช่ไหมคะ
แล้วคุณแม่ก็เป็นทั้งแบบคนป่วย
เป็นทั้งคนที่ต้องดูแลผู้ป่วย
แล้วก็ยังต้องดูแลหัวใจตัวเองที่สูญเสียด้วย
มันก็เลยกลายเป็นมนุษย์คนหนึ่งมีสามหัวใจ

ตอนนี้ถ้าถามว่าในวันที่เราคุยกันคุณ
คุณแม่ เข้มแข็งขึ้นไหมทั้งทางกายและทางใจ

เพราะเราอาจจะไม่ได้เห็นมุมอ่อนแอคุณแม่เลย
ด้วยซ้ำกับเหตุการณ์ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา

หรือว่าได้สัมผัสกับความอ่อนแอของตัวเอง

คุณแม่ก็เป็นคนที่ร้องไห้นะ
แต่ว่ามันเร็ว
คือคุณแม่ก็เป็นเหมือนอย่างที่คนอื่นเป็นนะ
แต่เนื่องจากว่าการการฝึกปฏิบัติ
ในช่วงเวลา สามสิบ กว่าปีที่คุณแม่บวช
คุณแม่บวชสามสิบเจ็ดปีในปีสามสิบแปดเนี่ยนะ

สิ่งที่คุณแม่เห็นว่าคุณแม่พึ่งได้คือพระธรรม
คือคุณแม่มีที่พึ่งอะลูก

เราก็รู้สึกเลยว่าเราทุกเรื่องมันต้องปฏิบัติธรรม
คือทุกเรื่องเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา
มันถือเป็นการทำแบบฝึกหัดนะ
ถ้าเราทำผ่านก็แสดงว่าเราก็ฝึกมา
แต่ถ้าเราไม่ผ่านเราก็ต้องฝึกต่อไป
หรือบางทีเราก็รู้สึกว่าบางเรื่องผ่าน บางเรื่องไม่ผ่าน
เราก็ยิ่งต้องต้องรักชีวิตให้เป็นมากขึ้น
เพราะว่าในขณะที่เรากำลังเรียนรู้กับทุกอย่าง
มนุษย์นะมันมีเกิดมันก็มีตายใช่ไหมลูก
มีได้มันก็ต้องมีเสียใช่ไหม
มีสรรเสริญมันก็มีนินทานี่มันก็เรื่องเรื่องโลกเลยแหละ

ถ้าเรารู้ทันไหว ใจเราไหวให้มันสั้นที่สุด
คือเรายังไหวอยู่นะรู้ทันไหว
ถ้าเรารู้เราไม่หลงกับความไหว

แต่ถ้าเราหลงแล้วเราไม่รู้เนี่ยเราจะฟูมฟาย
เราจะตีอกล่ำไห้ถึงความลืมหลง
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควร
ช่วงปีที่ผ่านมาเรื่องไหนที่ทำให้คุณแม่
ใช้พลังกับการยอมรับ เข้าใจ

คุณแม่สูญเสียไปกับเรื่องไหนมากที่สุดคะ?
คือเรื่องแรกเลยคือเรื่องการเจ็บป่วย
คือการเจ็บป่วยเนี่ยเป็นประตูที่เข้ามาเปิดมา
แล้วเจอแบบจังงังเลยอะ
พอตรวจวันแรกพบเลย
ทั้งๆที่เราก็แข็งแรงดีอยู่
คุณแม่ก็มีพลังในการทำงานมากนะ

คือแบบใจมันนำมากเลย
คือมันอาจจะป่วยอยู่แต่ว่ามันไม่เจ็บ
แต่ตอนที่เข้าไปตรวจพบเนี่ยมันถึงขั้นเจ็บนะลูก
มันเจ็บแล้วมันเจ็บเป็นเดือนนะ

แสดงว่าคุณแม่ก็ประมาทไปใช่ไหม
คือทันทีถ้าอย่างเราเนี่ยเจ็บเลยก็ตรวจเลยมันก็ เร็วไปหนึ่งเดือน
แต่เราเนี่ยปล่อยให้มันกระจาย ปล่อยให้มันโต
จนไปค้ำไอ้อวัยวะอื่น
มันไปเบียดถุงน้ำดีไปเบียดไอ้ไอ้ลิ้นปี่เรา
จนกระทั่งมันเกิด มันเหมือนมันเกิดการแตกอะ
คุณแม่ตอนที่คุณแม่ได้ยินว่าคุณแม่เป็นมะเร็งเนี่ยนะคะ
คุณแม่ได้เตรียมใจไปก่อนจะได้ยินคำนั้นจากคุณหมอไหมคะ?

ทีนี้พอวินาทีที่ได้ยินจริงแม้ว่าจะเตรียมใจไปแล้ว
แล้วคุณแม่ฝึกจิตแล้วก็อยู่กับธรรมะมาตลอดเนี่ยนะคะ
เข้าใจโลกเข้าใจธรรมเนี่ยคือวินาทีที่ได้ยินว่าของจริงคือใช่
อย่างที่เราคิดเนี่ยตอนนั้นสภาพจิตใจหรือคุณแม่แวบแรกรู้สึกยังไงคะ?
ให้คุณแม่พูดตรงได้ไหมว่าคุณแม่คิดว่าคุณแม่เป็น
ก่อนไปฟังคุณหมอ โดยการพูดกับตัวเองว่า
มันจะเป็นและเรียกว่าอะไร
โดยภาษาการปฏิบัติของคุณแม่คือโดยสมมุติมันจะเรียกว่า
มะเร็งและอยู่ใน stage ไหนหรืออะไรเนี่ย
คุณแม่จะทำยังไงกับมัน คุณแม่ได้ซ้อมไว้แล้ว
คือเวลาที่เราจะออกศึกเราต้องซ้อมใช่ไหม ค่ะ

สมมติว่าเราจะวางแผนว่าเราจะอยู่กับมันที่มันปฏิเสธไม่ได้เนี่ย
ถ้าแผนที่หนึ่งเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง
แผนที่สองเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง
เช่นโจทย์ของเราถ้าเป็นมะเร็งคุณแม่จะทำยังไงเนี่ย
คุณแม่ซ้อมไปก่อนที่จะไปฟังหมอพูดนะ
แล้วพอแวบที่ได้ยินว่าที่เราเตรียมไปมันใช่เนี่ย

มันไม่สร้างความกลัวในวินาทีนั้นเลยเหรอคะ?
มันทำให้คุณแม่เนี่ยมีความแม่นยำในการออกศึก
จริงๆนะมันมีความแม่นยำคือเราเราเหมือนเรา เราคาดการณ์
เอาไว้ว่า สิ่งที่เป็นนั้นจะต้องเป็นประโยชน์ได้ยังไง
มันเป็นเรื่องที่แบบหลายคนอาจจะ อาจจะไม่เคยฝึก

ถามเลยว่าถ้าที่สุดเลยมันร้ายแรงถึงที่สุดถึงตายเนี่ย

คือถ้าเราไม่ซ้อมอย่างนี้ไว้เลยยากนะลูก
สมมุติถ้าเรามีคนรักหายไปอย่างนี้
เราพึ่งตัวเองได้ไหมเราอยู่ต่อได้ไหม
ถ้าเราบอกเราพึ่งตัวเองได้เราอยู่ต่อได้
สิ่งนั้นมันจะมีอิทธิพลต่อเราน้อยลง

ไม่ว่าจะถูกเรียกว่าอะไร
สำหรับคุณแม่แล้วคุณแม่มีทางออกว่าสิ่งนั้นต้องเป็นประโยชน์

แม้กระทั่งความเจ็บป่วยต้องเป็นประโยชน์

ความจากพรากต้องเป็นประโยชน์
คำว่าเป็นประโยชน์ของคุณแม่เนี่ยไม่ได้พูดเกินเลย
คุณแม่ก็ต้องรักษาถูกไหมลูก
คุณแม่ต้องหาวิธีการรักษาถูกไหมคะ

ไอ้อันนี้แหละคือปัญญาหรือเปล่า
แสดงว่าแวบแรกต่อให้ได้ยินของจริงว่าคุณหมอบอกใช่

คือไม่ได้ทำให้คุณแม่สะดุ้งขึ้นมาในความรู้สึก
หรือไม่เปลี่ยนแปลงอะไรในความรู้สึกเลยใช่ไหมคะ?
คุณแม่อธิษฐานจิตก่อนไปด้วยซ้ำนะจอมขวัญ
เธอต้องรู้ว่าที่เสถียรธรรมสถานเนี่ย
เรามีอะไรเป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะ
คุณแม่มีพระพุทธชยันตีองค์ดำนารันทา
ทำงานออกไปช่วยเยียวยาคนที่ป่วยมะเร็งมาเนี่ย

คุณแม่เจอคนป่วยที่เป็นมะเร็งอยู่ในมือคุณแม่
ที่เราคุณแม่ต้องไปให้กำลังใจเนี่ยนับไม่ถ้วนนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคราวนี้ถ้าคุณแม่จะเป็นคนป่วย
คิดดูสิว่าคุณแม่มีประสบการณ์ในการเยียวยามาขนาดไหน

อันนี้คุณแม่เดินทางออกไปเลยนะ
โดยที่คุณแม่ออกไปตั้งแต่การสวดมนต์ข้าม ยี่สิบหก ศตวรรษ
คุณแม่ติดตามพระพุทธชยันตีองค์ดำนาลันทา
ไปตามโรงพยาบาลที่มากกว่า หกร้อย แห่ง
คิดว่าผู้ป่วยเท่าไหร่ที่เราเห็นอยู่
มะเร็งบางทีเนี่ยเด็กเป็นเม็ดเลือดขาวมะเร็งบางโรงพยาบาลเนี่ยทั้งวอร์ดเลยอะ มะเร็งมันเป็นตั้งแต่เด็ก หนุ่มสาวไปจนถึงแก่
เราก็เห็นไม่มีช่วงไหนของชีวิตที่ไม่มีมะเร็งเลย
คุณแม่มี พระอริยธารามหาโพธิสัตว์

วันที่จะไปฟังผลเนี่ย คุณแม่ขึ้นไปจับพระบาท

สำหรับคุณแม่แล้วอย่างเดียวที่คุณแม่จะใช้คุณธรรมของท่านคือ
สิ่งนั้นต้องเป็นประโยชน์ต้องฉุดช่วยได้
ไอ้การตัดสินใจของคุณแม่ก่อนที่จะไปเจอคุณหมอ
คุณหมออาจจะเห็นคุณแม่เป็นคนที่ฟังว่าตัวเองเป็นมะเร็งที่ปกติมากนะ
ปกติขนาดพูดกับคุณหมอเลยว่า คือคุณหมอเนี่ยก็ มีหลายหมอนะ
ที่ดูแลคุณแม่คุณหมอที่พาคุณแม่ไป
เวลาคุณแม่ถามว่า เอ๊ะ คุณหมอรู้ยังว่าคุณแม่เป็นอะไร
คุณหมอก็บอกว่าหนูไม่ได้เปิดซองอ่านนะคะ
เอาไว้รอให้คุณแม่ฟังจากหมอที่มีความเชี่ยวชาญเองค่ะ
เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว เพราะลูกศิษย์เราไม่โกหกเรา ค่ะ
นึกออกไหมฮะ พอไปถึงหมอก็พูดภาษาหมอเลย
แล้วเราก็ไม่ได้ไปฟังในที่ที่เป็นห้องตรวจที่เป็น
คือสถานที่ตรวจนะมันก็จะบอกนะว่าเราเป็นอะไร

ทีนี้ในกรณีนี้คุณแม่ก็พูดกับคุณหมอ
ว่าคุณหมอคุณแม่เนี่ย คือรับรู้นะว่ามันเป็นเรื่องนี้นะ
แต่คุณแม่ไม่ถามคุณหมอหรอกนะว่ามัน stage ไหน
แต่คุณแม่เนี่ยมีทางออกของคุณแม่ด้วย
เราลองมาหาทางออกร่วมกัน
คุณแม่ที่คุณแม่ผ่านมาอย่างที่เราเห็นในเนื้อเรื่องในสื่อเยอะแยะนะคะว่า
คือช่วงระยะเวลาคือหน่วยเป็นเดือนนะคะ
จากอยู่ในระดับที่น่าห่วงมากที่สุด กลับลงมาเกือบจะแทบเป็นปกติเนี่ยนะคะ
คือตกลงคุณแม่ใช้วิธีไหนกันแน่คะที่ทำให้หาย

คืออย่างนี้คุณแม่ถามว่าคุณหมออย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณแม่จะพูดกับคนแล้วจะต้องสอนคนเนี่ยเรียกว่าเรียกว่าหาย
เรียกว่าหายไม่ได้เรียกว่ามัน non active
มันไม่ทำหน้าที่ เช่นมะเร็งเนี่ยมันจะต้องทำหน้าที่ดึงน้ำตาลจาก ร่างกายของเรา มันไม่ทำหน้าที่ แล้วมันก็ฝ่อไปจากปริมาณที่มันใหญ่
ระดับที่เห็นสองก้อนคือมากกว่าสิบเซนมากกว่าสิบเซนนะคะ
แล้วก็มันออกมานอกกระเพาะ คือมันมีแผลในกระเพาะ เลือดมันไหลในกระเพาะ
แล้วมันก็ มีเนื้อร้ายเนี่ยออกมาอยู่นอกกระเพาะสองก้อนเลย
หัวท้ายเนี่ย เป็นลักษณะที่มันแบบกระจายออกไปแล้ว
มีจุดของไอ้เซลล์มะเร็งเนี่ยกระจายไปที่หน้าท้องคุณแม่เนี่ย
เต็มไปหมดแล้วเนี่ย ในสองเดือนเนี่ย ที่เราพยายามให้กระเพาะเราทำงานน้อยที่สุด
คือเรารู้ว่ามันเป็นตรงไหนก่อน ทุกทีเราไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนถูก ไหมฮะ ค่ะ
มันเป็นตรงไหนล่ะไม่รู้หมอก็บอกว่าอ๋อมันเป็นที่กระเพาะ
คุณแม่ก็ต้องรักษาแผลในกระเพาะ ทำให้เลือดหยุด
แล้วก็ต้องใช้วิธีการให้กระเพาะทำงานน้อยที่สุด
มันก็ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องกินใช่ไหมล่ะลูกเพราะกระเพาะมันทำหน้าที่ ย่อยอาหาร ค่ะค่ะ
เนี่ยค่ะคุณแม่อยากให้ทุกคนลองมองไปไปตามอวัยวะตามส่วนเลย
คือจนถึงตอนนี้เนี่ยคือคุณแม่ไม่ได้หายแต่ตัวเซลล์ร้ายเนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่ของมัน

ซึ่งที่ผ่านมาตกลงว่าคุณแม่ไม่ใช้วิธีใดจากโรงพยาบาล
ไม่ใช้วิธีใดจากหมอเลยหรือว่า คู่กันคะโอ้ยคุณแม่ ใช้
คุณแม่ใช่ คุณแม่เป็นคนไข้ที่ดีวันแถลงข่าวคุณแม่พูดเป็นเรื่องที่หนึ่ง
ว่าคุณแม่เป็นคนไข้ที่ดีของคุณหมอ แต่นักข่าวไม่สนใจ
คุณแม่เป็นคนไข้ที่ดีของคุณหมอ คุณหมอแนะนำอะไรคุณแม่ทำหมด ค่ะ
คุณแม่ต้องใช้วิธีการทางการแพทย์อะไรบ้างคะ
เพราะคนไปเน้นอยู่ที่ว่าคุณแม่เปลี่ยนการกิน ทำจิตใจ
นั้นเป็นหน้าที่ อันนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ป่วย เวลานอน
จะต้องช่วยคุณหมอถูกไหม แต่คุณแม่นะให้แถลง ค่ะ
ข่าวแรกเลยว่าหนึ่งเลย คุณแม่มีสามปาร์ตี้
ปาร์ตี้แรกคือคุณแม่เป็นคนไข้ที่ดีของคุณหมอ
นั่นหมายความว่าคุณหมอแนะนำอะไรคุณแม่ฟังนะคุณแม่ไม่ได้ดื้อเลยนะ
แล้วคุณหมอก็ยังบอกว่าคุณคุณแม่เนี่ยมีลักษณะที่ ถ้าเผื่อว่าให้จัดประเภทของการเป็นมะเร็งเนี่ย
คุณแม่จะเป็นจีสซึ่งซึ่งเป็นประเภทที่มันจะมียาตัวหนึ่ง
ที่มันได้ทดลองใช้กับเด็กที่เป็นเม็ดเลือดขาวมะเร็งในเม็ดเลือดขาว ค่ะ
แล้วมันได้ผล หมอก็บอกว่าเราจะเอายาตัวนี้มาให้คุณแม่ลองทดลองดู
ว่าถ้าคุณแม่เหมาะกับไอ้ยาตัวนี้ ยาตัวนี้มันจะทำหน้าที่อะไร
หมอก็อธิบายคุณแม่ก็เป็นเป็นคนไข้ที่ดีอะ
มันจะทำหน้าที่ที่จะมุ่งเป้าก็คือมันจะไปจับไอ้ตัวมะเร็งนี่เลย ค่ะ
แล้วหมอก็บอกว่าคุณแม่จะทดลองไหมคุณแม่ก็ถามว่าเฮ้ยแล้วมันเป็นคีโมหรือเปล่า อา
คุณแม่ก็ถามหมอบอกว่ามันก็เป็นเคมีนะแต่มันไม่ใช่คีโม
มันเป็นการทดลองซึ่งมันมีมูลนิธิ เศรษฐีคนหนึ่งที่ลูกเขาเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาว
แล้วเขาก็ช่วยลูกเขาได้เขาก็นึกถึงเด็กคนอื่น
เขาก็นึกถึงคนป่วยคนอื่น เขาก็เลยทำมูลนิธิ ให้ยาตัวนี้ ค่ะ
คุณแม่ก็เป็นหนูทดลองเลย คุณแม่ก็ลองเลยว่าอะลองดู
เพราะว่าถึงมันจะเป็นมันไม่ใช่คีโม
หมอบอกว่ามันไม่ได้มีปฏิกิริยาในการทำลายเซลล์ดีของคุณแม่
อันนี้คือปาร์ตี้ที่หนึ่ง
แล้วคุณหมอก็บอกว่าของคุณแม่เนี่ยยังผ่าตัดไม่ได้
ทำอย่างอื่นไม่ได้ให้ลองยาตัวนี้ไปก่อน
เพราะก้อนมันใหญ่แล้วมันกำลังกระจาย

คือซี่โครงคุณแม่เนี่ย ถ้าผ่าอะมันจะต้องไปตัดไอ้ส่วนนี้ด้วย ค่ะ
กระเพาะมันก็เป็นอวัยวะที่มันมีมีมีพื้นที่น้อย
ถ้าทำอะไรตอนนั้นเนี่ยมันไม่เป็นผลดี

ให้ทดลองไอ้ยาตัวนี้ก่อน

คุณแม่ได้เตรียมตัวของคุณแม่ก่อนไป
ในหนึ่งอาทิตย์ที่ฟังโดยธรรมชาติบำบัดอยู่แล้ว
เพราะคุณหมอส่องกล้องปุ๊บบอกเป็นที่กระเพาะปั๊บ

พอคุณแม่รู้ว่ากระเพาะเท่านั้นแหละ
คุณแม่ก็ปรับการกินก่อน

เราก็ไม่ใช่จะซื่อบื้อรอฟังหมออย่างเดียวใช่ ปะ ค่ะ
เราก็โอ้มาเกี่ยวกับกระเพาะเราก็ลดอาหาร
โปรตีนทั้งหมด ลดเลย
แป้งลดเลย เพราะเรารู้อยู่ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็อะไรล่ะที่มันย่อยง่ายที่สุด
ผลไม้ แล้วต้องเคี้ยวผลไม้ยังไง
ต้องละเอียดต้องเหมือนดื่มเลย

เพื่อให้แผลมันหยุดให้ได้เร็วที่สุด
นี่แหละคือสิ่งที่คุณแม่ประกอบกันขึ้นมา

เพราะฉะนั้นก็คือว่าหมอรักษาด้วย

สัปดาห์แรกคุณแม่ทำธรรมชาติบำบัดก่อน

พอรู้ว่าเป็นกระเพาะยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งนะ

ก็ทดลองใช้ไอ้ยามุ่งเป้าในสัปดาห์ที่สอง

แต่สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ทำตลอดชีวิตของคุณแม่คือ
อันนี้นักข่าวก็ไม่ค่อยให้ความสนใจนะ
แต่น่าสนใจที่สุดคือภาวนา
คุณแม่ค่ะพักสักครู่เพราะเรื่องนี้เราอะสนใจ

ว่าจะเป็นผู้ป่วยมะเร็งในขั้นใดก็แล้ว

ว่าคนนั้นเป็นเพื่อนของคนนี้เป็น

แล้วใช้วิธีกลับคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วมะเร็งหายไปแม้ว่าจะเป็นระยะสุดท้าย
เรื่องเล่าแบบนี้ผ่านหูแน่นอนค่ะ
แต่คำถามคือว่าถ้าลองได้นั่งคุยกับคน
ที่ใช้วิธีนั้นจริงใช้ได้จริงเหรอ?

สมมุติใช้ได้จริงทุกคนทำได้เหรอ?
คุณแม่เนี่ยนะคะภาวนามาตั้งกี่สิบปี
แล้วอยู่คนที่ไม่ได้เป็นอย่างคุณแม่

ถ้าหมอบอกว่าป่วยเป็นมะเร็งสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมที่เข้าวัดนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิ
หรือที่ฉันอาจจะใช้คำพูดไม่ได้ลึกซึ้งมาก

แต่ทีนี้พอคนที่รู้ว่าตัวเองป่วย

เหมือนกับคุมสติตัวเองให้อยู่เนี่ยนะคะ
ไม่ใช่แบบทำยังไงดีกระวนกระวาย

และที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยไม่ใช่แค่ขั้นตอนนี้
เพราะคุณแม่ใช้เรื่องการ
ต้องเรียกอะไรคะภาวนาในการ รักษาด้วยภาวนา

การภาวนาการฝึกจิตการมีสติ
คือส่วนหนึ่งของการรักษามะเร็งของคุณแม่

มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณแม่เลยล่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจคุณแม่เลย
เพราะคุณแม่ก็หายใจอย่างมีสติ
เป็นวิถีของคุณแม่อยู่แล้ว
คุณแม่คิดว่าเรื่องของคุณแม่เนี่ย

ไม่ใช่เทคนิคยากลูก
ความสม่ำเสมอที่ทำให้ยาก
ถ้าคนไม่สม่ำเสมอจะยาก
คนสม่ำเสมอจะง่าย

เพราะคุณมีความอดทนและสม่ำเสมอต่างกัน

มันมีอะไรล่ะที่เราทำไม่ได้
เพราะเราไม่มีความอดทนอดกลั้น

ให้มันจนเป็นวิถีชีวิตประจำวันของเรา

ไม่หายใจไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยนะลูก

แต่ใครจะหายใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม

หายใจไปอย่างไม่รู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ย

เกี่ยวกับการเข้าวัดหรือไม่เข้าวัดเลยลูก

หรือถ้าเป็นคนที่นั่งสมาธิเป็นอยู่แล้ว
จะง่ายกว่าคนที่ไม่เคยนั่งสมาธิ

ถ้าคุณแม่พูดว่าเราพูดเรื่องจิตเป็นสมาธิ
มันไม่ได้พูดเรื่องท่านั่งสมาธินะ

หมายความว่าเราหายใจ

มันมีความบริสุทธิ์ตั้งมั่น

เราเป็นคนที่อยากทำงานผู้สื่อข่าวเนี่ยนะ

เพราะว่าเราจะกลายเป็นคนที่ทำงานได้ลึกซึ้งมากกว่าคนที่ไม่ฝึกให้จิตเป็นสมาธิ
เดี๋ยวนี้นักกีฬาต้องฝึกให้จิตเป็นสมาธิ
ถึงจะมีความแม่นยำถูกไหมลูก

เพราะฉะนั้นเราทุกคนกำลังเป็นนักเรียนที่ต้องมีข้อสอบไม่วันใดก็วันหนึ่ง

เราต้องใช้ถึงขั้นไหนคะคุณแม่ที่
แม้ว่าไม่ต้องป่วยแต่ก็เป็นสิ่งที่มันต้องทำอยู่แล้ว

เพื่อความลึกซึ้งของลมหายใจ
คือมันมันถึงขั้นไหนที่จะเรียกว่าอ๋อแบบนี้คือคุณมาถูกทางแล้วนะคะ
ต้องอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน
ต้องฝึกอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน
ไม่ใช่คนเข้าวัดฝึกคนอยู่บ้านไม่ฝึก
จะอยู่ที่ไหนในโลกนี้โดยเฉพาะในเวลาที่คุณออกรบหรือสนามรบจริงๆ
คุณจะหยิบใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องมีมันอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน

เริ่มเลยตั้งแต่วันนี้เลยลองดู
ลองดูสักเจ็ดวันก่อน
ให้รู้ตัวอยู่บ่อยๆว่าขณะนี้หายใจขณะ
ถ้าเราบอกว่าขณะนี้หายใจมันจะเริ่มลงรายละเอียด
เออมันหายใจเข้าหรือมันหายใจออก
เออมันหายใจเข้ายาวหรือมันหายใจเข้าสั้น
หายใจเข้าอ่อนโยนหายใจออกผ่อนคลาย
หายใจเข้าสงบเย็น หายใจออกมันเป็นประโยชน์

แต่มันจะหายใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม
รู้ว่าหนึ่งลมหายใจกายอยู่นี่

ใจไม่ไม่ไปแส่สายอยู่อดีตอยู่อนาคต

กายใจเป็นหนึ่งเดียวกันในปัจจุบันขณะ
ปัจจุบันขณะทรงพลังที่สุด

ปัจจุบันขณะบริสุทธิ์ตั้งมั่น
ควรกับการคิดครั้งใหม่คมที่สุด
พูดครั้งใหม่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
คิดพูดทำบริสุทธิ์ที่สุด
ถ้าเหตุบริสุทธิ์ คุณเป็นนักลงทุนในเหตุ
เหตุบริสุทธิ์ผลก็บริสุทธิ์
นี่คุณได้กำไรทุกลมหายใจเลย

จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ

แต่ช่วยอาการป่วยคุณแม่ยังไงคะ?
เช่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณแม่มันดีขึ้นยังไง

ทุกทีเวลาเราตื่นขึ้นมา

แต่ตอนนี้เราลืมตาขึ้น
เรารู้เลยว่าขณะที่เราลืมตาขึ้น

ลมหายใจแห่งสติอาบรดร่างกายของเรา
และในหนึ่งลมหายใจนั้นเนี่ย
เราได้เยียวยากระเพาะหรือแผลของเราด้วย
มันกลับมาที่ตัวที่มันเป็นจริงๆ

แต่คราวนี้มันเป็นแผลและเจ็บอยู่ตรงไหน
มันก็โฟกัสไปที่ตรงนั้น

อาบรสกระเพาะของคุณแม่ด้วย
ความรู้สึกของคุณแม่ที่มีต่อการเจ็บป่วยตรงกระเพาะเนี่ย

คุณแม่คิดว่าถ้าใครสู้กับมะเร็ง คุณก็แพ้มะเร็งแหละ

แต่ถ้าคุณเรียนรู้กับมะเร็งอย่างอ่อนโยน
เราทำกุศลเราหายใจอย่างเป็นกุศล
เซลล์ร่างกายของเราเป็นกุศล
มะเร็งเป็นเซลล์ในร่างกายของเราก็เป็นกุศลด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำกุศลผลของกุศล
เราเรียกว่ากุศลวิบากกรรม

นี่ไงการเยียวยาที่เราอยู่กับสิ่งที่เจ็บป่วยอย่างรู้ว่าเจ็บ
แต่ไม่โกรธที่เจ็บ ไม่กลัวที่เจ็บ
คุณแม่เป็นมะเร็ง แต่คุณแม่ไม่กลัวที่คุณแม่เป็นมะเร็ง
แพทย์คุณแม่สื่อสารกับมะเร็งของคุณแม่อย่างมีสติได้
คุณแม่คะแต่ว่าในระหว่างทางเอานับตั้งแต่ที่สงสัย
หรือแม้กระทั่งคุณหมอพูดว่าใช่
แล้วหลังจากนั้นหมอบอกว่าต้องทำอะไร
หรือแม้กระทั่งเราได้ยินได้อ่านได้ฟังเรื่องเล่ามาเนี่ยนะคะ
คือความกลัวมันเกาะกลุ่มไปหมดนะคะ
ความกังวลความหดหู่
เราจะยังคงตั้งอยู่กับลมหายใจของตัวเอง
หรือว่าเพ่งมันได้เหรอคะ?
เพราะทุกอย่างมันปะปนหมดเลยนะคะคุณแม่

แต่ว่าเราปฏิบัติต่อมันอย่างเข้าใจ
ถ้าเพ่งอาจจะเครียด จริงไหมเครียด
จะถามคุณหมอใช่ไหมว่าเฮ้ยมันจะมันจะไปถึงไหนอีกมันเป็นที่ตรงนี้แล้วมันไปถึงไหนแต่คุณแม่ไม่เคยถาม
เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ไม่ได้ไปมองว่ามันจะไปอยู่ที่ตรงไหน
แล้วคุณหมอก็เพียงแต่ถามคุณแม่ว่า
คุณแม่เนี่ยมีอาการแพ้อะไรไหม

แต่คุณแม่เนี่ยหยุดการพิจารณาอาหาร
ที่มันจะทำให้กระเพาะของคุณแม่ทำงานหนักเลยนะ
แล้วผลที่ตามมาคือในสองเดือนที่มันเล็กลงไปเหลือสามเซนเนี่ย
มันก็ประกอบกันในสามปาร์ตี้นี่แหละ
ทั้งเรื่องการภาวนาเรื่องธรรมชาติบำบัด
แล้วก็มียามุ่งเป้า
เราไม่ต้องไปสงสัยว่า

แต่เรารู้ว่าถ้าเรามีสติปัญญา
แล้วจัดการบริหารชีวิตในสองเดือนนี้
แล้วมองเห็นผลว่า ก้อนที่มันใหญ่มันเล็กลง
มันเล็กลงมากแต่ดูจากภาพนี่มันฝ่อลง
หมอยังบอกโหมันมันเล็กลง

คุณหมอเนี่ยบอกว่ามันก็เป็นข่าวดี
แล้วพอมันเล็กลงไปอีกเหลือเซนกว่า
มันเหลือเซนครึ่งเซนแปดมาอยู่ก้อนหนึ่งเซนครึ่ง
หมอก็หมอก็เริ่มคุยกันเองด้วยนะฮะ
หมอก็มีกลุ่มปาร์ตี้ที่หมอเขาก็คุย
เขาก็เริ่มมองว่าเออมันมีรายละเอียด
ว่าเออมันมีอะไร เช่น ยามันหยุดได้เท่านี้
แต่มันมีอะไรอีกที่มันทำให้ปฏิกิริยา
อย่างต่อเนื่องของผู้ป่วยที่กำลังเยียวยาตัวเองเนี่ย
มันเป็นไปในทิศทางที่ดี
จนกระทั่งครั้งที่สาม มัน non active มันไม่ทำหน้าที่เนี่ย
หมอก็บอกว่าโอ้มันงดงามมากเลยอย่างเงี้ย

คุณแม่ก็ยังปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่อง

คุณแม่รู้สึกว่าถ้าคุณแม่ไม่มีธรรมะ
หรือคนไหนที่เป็นแล้วไม่มีที่พึ่งเลยเนี่ย
เขาจะหาทางออกไม่ได้เขาจึงกลัว
แต่ที่คุณแม่ไม่กลัวเพราะคุณแม่มีทางออกไง

ในช่วง ข่าวเรื่องมะเร็งที่ผ่านมา
ที่คุณแม่รู้สึกแวบขึ้นมาว่า
กลัว กลัวตายมีไหมคะ
คุณแม่ไม่กลัวตายแต่คุณแม่มีสิ่งหนึ่ง
ที่คุณแม่ต้องวางแผนและต้องทำงานทันที

ก็คือถ้าไม่มีคุณแม่อยู่ในโลกนี้
การบริหารจัดการสิ่งที่เวลาที่คุณแม่อยู่แล้วคุณแม่ทำเนี่ย
จะมีอะไรที่คุณแม่จะต้องวางแผนเตรียมการ
รอไว้ว่าถ้าอีกสามปีไม่มีคุณแม่

คุณแม่ให้สามปีเพราะมันเป็นตติไง

สร้าง กลุ่ม ของอาสาสมัครให้เข้มแข็งอย่างไร

อย่าไปเสียเวลากับความกลัวเลยทำเลย
ถ้าเราคิดว่าเอาแค่ง่ายๆเอาโลกของเรา
ตอนนี้ที่คุณแม่ต้องดูแลบริหารในฐานะผู้ก่อตั้ง

คุณแม่ทำก่อนคุณแม่เป็นมะเร็งอยู่แล้ว

มันยิ่งต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นการประจักษ์แจ้งให้ได้ว่า

อะไรที่เป็นองค์ความรู้เป็นนวัตกรรมแห่งการฉุดช่วย
เราต้องทำออกมาคลี่ให้มันง่ายที่สุด
มัวแต่ไปเสียเวลานั่งกลัวอะไรก็ไม่ได้ทำอย่างเงี้ย
มันก็ นอนตายตาไม่หลับเนาะ

คือวิธีคิดเปลี่ยนไปอีกอีกมุมหนึ่ง อ่าใช

ในช่วงเวลาที่คุณแม่ชีเนี่ยนะคะ
ได้เตรียมรับมือเอาไว้ทั้งหมดแล้ว
ว่าถ้าคุณหมอพูดออกมาแล้วคุณแม่ต้องทำอย่างไร
คือทำก่อนแล้วด้วยนะคะทำก่อนแล้วด้วย
แต่ในช่วงเวลาเดียวกันที่ทับซ้อนกันเข้าไปเนี่ยนะคะ
ความสูญเสียในชีวิตของคุณแม่ได้เกิดขึ้น
ซึ่งแน่นอนค่ะคือถ้าเราเป็นคนนอกเรามองเข้าไป
คุณแม่ไม่น่าจะรู้สึกอะไรกับการสูญเสียคุณเสถียร
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน
แต่คำถามก็คือว่าจริงๆแล้วไม่รู้สึกอะไรเลย
ได้เตรียมใจเอาไว้เข้าใจและยอมรับมานานแล้ว
หรือจริงๆเมื่อเกิดขึ้นในแวบหนึ่งในห้วงวินาทีหนึ่ง
อาจจะรู้สึกก็ได้นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมได้ยินข่าวช่วงปลายปีนะคะ

เสียชีวิตซึ่งถ้าเราเป็นคนนอกนะคะคุณแม่

เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าน่าจะเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่

เพราะว่าจริงแล้วคุณแม่อยู่ในการปฏิบัติตลอด
ต้องแน่นอนย่อมเข้าใจอย่างคนพุทธนะคะ
แต่คำถามก็คือว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆ
สิ่งที่ปฏิบัติแล้วเตรียมใจไว้แล้ว
มันใช้ได้จริงเมื่อถึงเวลาวินาทีนั้นไหมคะ
กรณีของคุณเสถียรเนี่ยมันเร็วมากนะ

แล้วก็ แบบ ล้มอะ
ในช่วงเวลาที่เรากำลังจะพาคุณเสถียรเข้าห้องผ่าตัด
ซึ่งจะต้องดูกระดูกที่แตกเนี่ย
แล้วก็ใส่ซีเมนต์เข้าไปเนี่ย
ก็ต้องเตรียมความพร้อมของผู้ป่วย
ว่าผู้ป่วยอายุขนาดนี้แข็งแรงไหม

ทุกอย่างก็โอเคดีนะคะ

เช่นเช้าวันเสาร์ ของวันที่เก้าเนี่ย
เตรียมตัวที่จะเข้าผ่าตัดตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาที
คุณแม่ก็ยังไปให้กำลังใจว่า

พอไปถึงเนี่ยหมอบอกดมยาไม่ได้แล้ว

คือหมอพูดเรื่องดมยาไม่ได้ตั้งแต่คืน

แล้วก็จะใช้วิธีเป็นบล็อกหลัง
ปรากฏว่าพอเช้าไปบล็อกหลังก็ไม่ได้
การสนองตอบบางอย่าง
ไม่พร้อมที่จะเข้าผ่าตัด

เผชิญกับสิ่งที่มัน
เป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้แล้ว
คุณแม่คิดว่ามันเร็ว
มันเป็นช่วงเวลาเร็ว เรารู้ว่าคุณเสถียรเนี่ยหกล้ม หมอรับออกไปที่โรงพยาบาล
แล้วเตรียมตัวจะผ่าตัดแล้วไม่พร้อมที่จะผ่าตัด
แล้วก็ อยู่ ใน อ้อมกอดของเราในช่วงสุดท้ายที่มีความรักจับมือกัน
แล้วก็ พูดให้เห็นถึงความจริงซึ่งเรา ไม่วันหนึ่งวันใดก็ต้องเจอคือความจากพราก
เป็นสิ่งที่มนุษย์สุดจะเลี่ยง แต่คุณแม่เนี่ยไม่ได้พูดอย่างนั้นกับคุณเสถียร
แต่พูดว่าให้คุณวางใจ วางใจได้เลย
ว่าเสถียรธรรมสถานเนี่ยที่เราสร้างกันมาเนี่ยได้ทำกุศลทุกวัน
มันเป็นบ้านหลังที่สองของคนทุกคน เราไม่ปฏิเสธการช่วยเหลือ
เพราะว่าเรารู้ว่าเวลา อันนี้พูดในใจนะ
คือมนุษย์เนี่ยนะ มันมีศักดิ์ศรีของการได้เกิดมาทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าการได้มาพร้อมกับการเกิดคือการตายด้วย
แล้วคุณแม่ก็ส่งอารมณ์ผู้ตาย
ต้องต้องเรียกเลยว่าเวลาที่เราทำให้ผู้ตายมั่นใจแล้วไปอย่างเป็นกุศลน่ะ
เป็นความชำนาญที่คุณแม่เนี่ยมีอยู่แล้วกับคนอื่น
แต่คราวนี้มันเป็นคนใกล้ใจไง

เราก็เห็นนะว่าคุณเสถียรเนี่ย รู้ตัวจับมือคุณแม่บีบ
ยิ่งตอนพูดเรื่องเราทำกุศลกันทุกวัน ต้องระลึกไว้อย่างเงี้ย
แล้วเราก็เห็นคุณเสถียรน่ะมีแบบพยักหน้ารับรู้
มีน้ำตามานิดนึงเพื่อให้ยืนยันว่าอืมขอบใจอย่างเงี้ย
และในที่สุด แล้วเธอก็เลือกไปโดยที่ไม่เข้าห้อง
เพราะ การทำงานของร่างกายมันบ่งบอกแล้วว่า
แต่เธออยู่กับคุณแม่เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เธอเลือกที่สุด
และเธอก็เลือกจริงๆที่จะอยู่กับเราโดยที่ไม่มีหมอและพยาบาลคนอื่นด้วย
ในลมหายใจสุดท้ายที่ไปอย่างบีบมือกันเลย
แล้วก็ใช้ลมหายใจนั้นอย่างมีความวางใจอย่างที่สุด

คุณแม่ร้องไห้ แต่ว่าไม่ให้คุณเสถียรเห็น
ค่ะ คือไปถึงว่าคุณเสถียรน่ะทำคุณแม่เห็น
แต่พอคุณเสถียรกำลังแบบเราเราใช้คำว่ากำลังแบบหายใจ ที่แบบ ลำบากขึ้นอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกเลยว่าไปแล้ว ต้องเตรียมใจแล้ว
และตอนที่ไปเนี่ยเราก็ อยู่ใน ความเป็นกุศลร่วมกัน

ร้องไห้ก่อนที่จะไปนะ คือช่วงที่ลากันเนี่ยมันมีความรู้สึก
ที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ร้องไห้มันมันเป็นน้ำตาของความรู้สึกไหนคะคุณแม่
มันเป็นเป็นความรู้สึกที่ที่เห็นเลยว่าคนที่เรารักเนี่ยอาจหาญนะ
มันอาจหาน่ะ ไม่ปฏิเสธน่ะ

มันเหมือนเป็นน้ำตาของความปิติในความอาทหารของคุณเสถียรเหรอ
คือมันไม่ได้ปิติ การจากพรากไม่ได้ทำให้คุณแม่ปิติ
แต่การที่คุณเสถียรเลือกไปอย่างสงบเย็นเนี่ย
มันเป็นความอาถรรพ์ของคุณเสถียรซึ่งคุณแม่ต้องมุทิตานะ

เพราะว่าคุณเสถียรไม่ใช่เป็นคนมาฝึกนั่งสมาธิเดินจงกรม
เขาไม่ใช่คนประเภทนั้นเลยแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงมาก
เขาไม่ให้ใครเข้าใกล้เขาได้ง่าย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเขามีโรคส่วนตัวสูง ก็ล้มยังไม่มีใครรู้เลยอะ

ไม่รู้สึก ว่าตัวเอง ห่วงอะไร
มันเป็นมุทิตาที่เราต้องชื่นชมผู้ที่กล้าขืนไม่ฝืนไว้ว่า
แม้กระทั่งการจะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ย คือคุณแม่ว่าคุณเสถียรเจ็บ
เวลาเจ็บคนแก่ก็หงุดหงิดนะคะ
คนดูแลใกล้ตัวก็อาจจะถูกการเหวี่ยงอันนี้เป็นเรื่องปกติ
แต่พอนายหญิงไปคือคุณแม่ไปเนี่ยทุกอย่างสงบมาก
คุณเสถียรโก้กับคุณแม่มากเลยคือสงบไม่โวยวาย
ไม่รู้สึกว่าแต่พูดนะคะว่าคุณเจ็บ
เจ็บคุณเจ็บเราก็บอกว่าเจ็บนะเจ็บ
คือเราไม่ได้บอกไม่เจ็บ เจ็บ เจ็บ รู้ว่าเจ็บนะ
ต้องอ่อนโยนกับมันนะเจ็บเนี่ย
เจ็บก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ แป๊บเดียว
มันสั้นนะอะไรอย่างนี้ก็คุยกัน
เพราะฉะนั้นต่อให้คุณแม่เรียนรู้ปฏิบัติมาตลอด

ก็ยังคงหลั่งไหลในวินาทีนั้นใช่ไหมคะ
คุณแม่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นคนวิเศษที่จะไม่ร้องไห้หรอก
แต่มันไม่ได้ร้องไห้เพราะการสูญเสีย
มันไม่ได้ร้องไห้อย่างเป็นอกุศลนะ

น้ำตามันไหลออกมาแล้วคุณแม่ก็
คือคุณแม่ดีใจมากที่คุณเสถียรอาจหารได้ขนาดนี้
เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณแม่ห่วงที่สุด
ถ้าในฐานะที่คุณแม่จะกตัญญูต่อคุณเสถียร
คุณแม่ต้องให้คุณเสถียร landing อย่างอย่าง smart ที่สุด

แม่คะ ช่วงท้ายของรายการ

ขอเรียนรู้ไปด้วยกับช่วงเวลาที่
เรามองจากคนนอกน่าจะยากลำบากที่สุดอีกช่วงหนึ่ง

แต่ว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาที่เพิ่งจะผ่านไป
น่าจะเป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับคุณแม่
คุณแม่รู้สึกว่าอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเอง
ที่ถ้าคุณแม่ผ่านมาได้

เรามองไม่เห็นความเจ็บป่วยของคุณแม่เลยเนี่ยนะคะ

คุณแม่ผ่านมาแล้วคุณแม่ได้อะไรมาบ้างคะ

ชีวิตที่ต้องระมัดระวังมากขึ้น
เป็นชีวิตที่เราจะต้องเคารพมันมากขึ้น
เช่นถ้าเรารู้ว่าความตายเดินเข้ามาถึงเราง่ายขึ้น
เราจะมีชีวิตที่อยู่สั้นลงเราต้องสดขึ้น

ที่คุณแม่เปลี่ยนได้จากการสูญเสียจากการเจ็บป่วยคราวนี้
เรามีชีวิตที่สั้นแต่ต้องสดขึ้น
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยจะมีชีวิตยืนยาวแต่กะโหลกกะลาก็ไม่ได้มีความคุณค่าความหมายอะไร
เราต้องอยู่อย่างมีความหมายตายอย่างมีคุณค่า
นี่เป็นเป็นแคมเปญที่เราต้องเข้าให้ถึงและทำให้ได้ในชีวิตประจำวัน
เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตเราจะสั้นลงและเราสดขึ้น
มันทำให้เรามีศักดิ์ศรีของการได้เป็นมนุษย์ที่ฝึกไว้อย่างดี
การฝึกตนไว้ดีเราจะพึ่งการฝึกเช่นนี้ได้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปขอพรจากใคร
เป็นคนที่ฝึกมนุษย์ต่างกันที่ตอนฝึก
ถ้าเราเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้เพราะการฝึกไว้ดี
เราก็จะยกมือไหว้ตัวเองได้
อายุสั้นอายุยาวไม่สำคัญที่ว่าในสั้นและยาวนั้น
คุณอยู่อย่างเป็นอิสระจากทุกข์หรือเปล่า
ถ้าชีวิตคุณเป็นอิสระจากทุกข์สั้นคุณก็สด
ถ้ายาวคุณก็สามารถที่จะฉุดช่วยคนอื่นได้
อย่างสงบเย็นและเป็นประโยชน์มากขึ้น
เพราะฉะนั้นกำไรอย่างเดียวไม่มีขาดทุนของผู้ฝึกนะ
นั้นปีใหม่นี้ขอให้คุณฝึกตัวเอง
ให้มีปัจจุบันขณะที่ประเสริฐที่สุด
รู้ทันกาย รู้ทันใจ
กายใจเป็นหนึ่งเดียวกันในปัจจุบันขณะ

แล้วเวลาที่เราเกิดมาอย่างมี คุณค่า

คือมันไม่ใช่ราคาชีวิตไม่ใช่ราคา
แต่ชีวิตมันมีความหมายที่จะอยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็น

ตายเมื่อไหร่ก็ได้พักลูก
อยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็นนั่นแหละปีใหม่เนี้ย
ฝึกกันเถอะ อยู่อย่างสงบเย็น

สงบเย็นแล้วอวดตัวถือดีอวดดีเมาดีหลงดีเนี่ย
ไม่ได้ อยู่อย่างคนที่เคารพ

แล้วเราจะเห็นว่าอยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็น

และถ้าวันหนึ่งถ้าจะต้องตาย
คุณก็กล้าที่จะคืนไม่ฝืนไว้
ปีใหม่นี้อยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็นนะคะ
อยากให้ทุกคนเบิกบานอย่างนี้จริงๆค่ะ

คำตอบง่ายดีนะคะจำง่ายดีค่ะ
คือเราคิดว่าน่าจะเป็นห่วงปีที่หนักหนา

แต่ว่าการผ่านสิ่งหนักหน่วงใกล้กันมา

ก็น่าจะทำให้คุณแม่ชีน่าจะรู้สึกหนักหน่วง
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาได้
สั้นๆค่ะ สดขึ้น
คุณผู้ชมไม่รู้จะบอกยังไงค่ะ

ที่แม้ว่า จะหนักหนาแค่ไหน
แต่สุดท้ายถ้าได้เรียนรู้ก็จะสดขึ้นค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการถามตรงนะคะ
ปีใหม่นี้เราเลื่อนเวลานิดเดียวค่ะ
คุณผู้ชมจากเดิมทุ่มตรงปีนี้
เราเจอกันที่ทุ่มสิบนาทีนะคะ
หมดเวลาของเราในวันนี้วันแรกของปีค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป
บ